เป็นเหตุการณ์ที่พ่อด่าทอทำร้ายลูกชายวัยแปดขวบ
แล้วก็ชาวเน็ตเข้าไปดูคลิปนี้กันเยอะ

แต่ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตและกระแสโซเทียล
ช่วยเหลือทำให้เด็กชายวัยแปดขวบคนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกว่าพ่อด่าทอแล้วก็ทำร้ายลูกนะคะ

เผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์
พ่อใจร้ายคนหนึ่งกำลังด่าลูกอยู่เลยนะคะ

คนโพสต์บอกว่าช่วยน้องได้ไหมคะ
สงสารเด็กถูกพ่อแท้ทำร้ายแบบนี้ทุกวัน

คนเข้าไปดูคลิปกว่าล้านครั้งแล้วค่ะ
หลายคนออกมาวิจารณ์ออกมาประนามการกระทำของพ่อ
ส่วนหนึ่งก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือเด็ก
บอกว่าเจ้าหน้าที่รับเรื่องศูนย์ช่วยเหลือสังคม
ได้รับข้อความจากพลเมืองดี

ทีคือมีแม่ของเด็กอยู่ด้วย
เด็กชายที่ถูกทำร้ายอยู่ในคลิปเป็นลูกคนโตอายุแปดขวบ
ส่วนลูกชายคนเล็กอายุห้าขวบ
พ่อมักมีพฤติกรรมชอบด่าค่ะ
ทั้งด่าทั้งทุบตีทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ทำให้แม่พาลูกสองคนหนีออกไปจากบ้าน
แต่พ่อก็ไปรับลูกกลับมาตลอด
ทำให้มีการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ

เบื้องต้นศูนย์ช่วยเหลือสังคม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนออกมาแล้วค่ะ
และประสานไปยังสถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ด
บ้านภูมิเวศในการนำส่งเด็กทั้งสองคนนี้นะคะ
เข้ารับการคุ้มครองดูแลต่อไป